คุณผู้ชมครับแน่นอนพิษของโควิดสิบเก้ามันทำให้หลายคนตกงาน
ไม่มีงานทำไม่มีเงินไม่มีกิน
แต่ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาก็ตกงานจากโควิดเหมือนกัน
ทำยังไงดีขายยาเสพติด

เอายาไอซ์ไปส่งในพื้นที่แถวเขาคิชกูจังหวัดจันทบุรีฮะ

แล้วก็ไปค้ายามันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วล่ะ

ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรี
จันทบุรีเองก็เป็นจุดการระบาดที่ต้องเฝ้าระวังเข้มข้นนะฮะ

แต่ว่านายคนนี้ถูกตำรวจเฝ้าติดตามพฤติกรรมกันมาสักพักแล้ว
นายมังกรแสงทิพย์อายุสามสิบปี
เขามีพฤติกรรมนำยาเสพติดไปส่งในพื้นที่

จนเมื่อวานมีสายรายงานว่านายมังกรขี่รถมาเลยฮะ
ติดตามอยู่แล้วนี่ฮะก็ไปซุ่มดักรอ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาก็ไปเจอนายมังกรจอดรถอยู่บนถนนนะ
สายบ้านดินแดงออกไปทางบ้านทุ่งตาอิน

นะเฝ้ารอสังเกตพฤติกรรมไปว่าเอ๊ะนายมังกรทำยังไงนะฮะ
จอดรถนะฮะคล้ายจะโยนอะไรบางอย่างให้กับลูกค้าข้างทางกับคุณผู้ชมนะฮะ
ตำรวจเห็นก็เลยเข้าไปใกล้ใกล้หน่อยไปตรวจสอบนะแต่นายมังกรอะ
เหมือนจะเห็นแล้วว่ามีคนตามนะฮะก็เลยขับรถหลบหนีไป
ทางด้านของวัดกระทิงแต่ว่าประตูวัดมันปิดนะฮะ
สุดท้ายทิ้งรถนะวิ่งหนีข้ามถนนแล้วก็กระโดดลงข้างทางไปในแม่น้ำจันทบุรี
โยนกระเป๋าที่ใส่ยาเสพติดกับหมวกแก๊ปทิ้งลงในน้ำด้วย
แล้วก็พยายามจะว่ายน้ำหนีฮะแต่สุดท้ายไปไม่รอดนะฮะ
ตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้เอาขึ้นมาจากน้ำ นะแล้วก็มียาไอซ์แบ่งเป็นถุง
ถุงละห้าถุงเล็กห้าถุงน้ำหนักรวมสิบสองกรัม
ยาบ้าอีกสามเมตรซ่อนในกระเป๋านะก็นำตัวนายมังกรมาสอบสวน
ขยายผลจับกลุ่มว่าไปรับยามาจากใครนะครับนายมังกรก็สารภาพว่า
คุณตำรวจผมตกงาน พิษโควิดสิบเก้ามันทำผมตกงาน
ทำยังไงไม่มีเงินก็เลยไปรับยาจากเพื่อนมาขายต่อ
ซื้อมาหมื่นนึงเขาก็มีเงินนี่เอาซื้อมาหมื่นนึงนะฮะ
ได้ยามายี่สิบกรัมมาแบ่งขายถุงละหนึ่งพันบาทนะฮะ
คนซื้อก็จะเดินไปรับแล้วก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารเขาโดยที่ไม่ต้องเจอกันนะฮะ
เมื่อวานเนี่ยได้รับยามาก็ส่งให้กับลูกค้าในพื้นที่เขาคิชกูธ
แต่ยังไม่ส่งเลยมาถูกจับซะก่อนเนี่ยฮะเบื้องต้นก็เลยโดนแจ้งข้อกล่าวหาไป
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมายนะครับ